เอามาต่อกันที่คู่อื่นกันบ้างดีกว่า นะฮะ ค่ะ
คู่นี้อาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยจะกล้าเปิดตัวใช่ไหม

แต่นี่ดิฉันพาไปดูควันหลงงานวันเกิดของคุณแหวนใช่ไหม
เหมือนเป็นงานเปิดตัวคู่รักยังไงอย่างนั้นเลยคุณค่ะ

จากคุณผู้ชมจะได้เห็นเหล่าซุปตาเซลปทั่ววงการเขาจัดเต็ม
ในเรื่องของการแต่งกายตามธีมทวิภพ
หล่อแบบย้อนยุคกันสุดฤทธิ์ตามที่เราเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้แหละ
มีคู่หวานบางคู่ก็ถือโอกาสควงกันมาออกงาน
ประหนึ่งว่าเป็นการเปิดตัวแบบเนียนซะอีกด้วยนะคะ

ยกให้เลยพีชพัชรากับแพทิเซียกูธค่ะ
มาในมาตรคุณหลวงกับแม่มณี
งานนี้เอฟซีฟินกันมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่คู่ของพีชแพทย์คู่เดียวนะคะ

อย่างนางเอกสาวลุคเจ้าหญิงขายาวมากนะคะ

คุณเขาบอกเลยว่างานนี้ถ้าเห็นแต่ภาพอย่างเดียวนะ

คิดว่าคู่นี้เขามาถ่ายพรีเวดดิ้ง
และแขกอื่นที่ใส่ชุดไทยมาคือเพื่อนร่วมงานเออ

เข้ากันไปหมดนะคะดูแล้วมันก็แบบน่ารัก
ดูแล้วแบบอิ่มใจ ใช่
ดูแล้วดิฉันอยากกั้นประตูเงินประตูทอง

น่าจะได้อยู่นะ ใช่ใช่ใช่